การแข่งขันเรือพายนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หนึ่งที่จังหวัดกระบี่แน่นอนครับ
การแข่งขันในทุกสนามนะครับก็จะเป็นการพัฒนานักกีฬาแล้วก็หานักกีฬาหน้าใหม่ในภาคใต้ครับ
สำหรับความพร้อมนะครับในการแข่งขันที่อ่างเก็บน้ำโรงไฟฟ้าจังหวัดกระบี่
จากว่าสมาคมก็มองว่าเด็กในภาคใต้มีความคุ้นเคยอาศัยอยู่กับน้ำทะเล

แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติต่อไปในอนาคตครับ
จากการเก็บตัวน้องนักกีฬามา

ให้มีขีดสมรรถนะได้ภายในระยะเวลาสั้นนะครับ
แล้วก็เหมาะสำหรับในการที่เล่นเรือพายมากนะครับ
นอกจากนั้นด้วยภูมิประเทศด้วยที่สวยงาม
เราอยากจะให้กีฬาประเภทนี้ได้กระจาย
ต่างที่อยู่ตามบริเวณชายฝั่งทะเล
สามารถที่หันมาเล่นกีฬาเพศนี้ได้
ย้ำอีกครั้งนะครับการแข่งขันเรือพาย
แชมป์ประเทศไทยสนามที่หนึ่งที่จังหวัดกระบี่จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ